คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะหลายครั้งเราอ่านข่าว
ลูกเมายาเมาเหล้าทำร้ายทุบตีพ่อแม่แก่เท่าแล้วก็ยิงกันเสียชีวิตบ้าง
ครับล่าสุดเป็นพ่อนะคะเมาเหล้าแล้วก็เอาปืนเนี่ยยิงลูกชายคนโต
ยิงแบบเผาขนเข้าหัวใจจนลูกตายคาที่เลยนะคะ
สาเหตุบอกว่าเมาพ่อไม่ได้ตั้งใจแต่พ่อก็อดทนมานานแล้วเหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะตำรวจภูทรบ้านโพค่ะ
คุมตัวนายนรงวัยหกสิบเจ็ดปีนะคะ ผู้เป็นพ่อ ยิงลูกชายของตัวเอง
นายปียพงศ์วัยสามสิบสี่ปีจนเสียชีวิตนายนรงเนี่ย
ก็พาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดที่นั่งกินข้าวดื่มเหล้าขาว
อยู่ที่โต๊ะกินข้าวในบ้านซึ่งตรงจุดนั้นมีปืนวางอยู่ด้วยค่ะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นายนรงบอกว่านั่งกินข้าว
แล้วก็ดื่มเหล้าขาวอยู่ที่โต๊ะกินข้าวในบ้านลูกชายกลับเข้าบ้าน
มีปากเสียงทะเลาะกันขึ้นมึงขึ้นกูโดยลูกเนี่ยกล่าวหาว่าเขาอะ
รักลูกไม่เท่ากันลำเอียงแบ่งเงินจากการขายที่ดินหลายสิบล้านบาท
ให้ลูกไม่เท่ากันครับทะเลาะกันรุนแรงขึ้นมึงกู
หยาบคายกันขึ้นมานายนรงบอกว่าลูกชายพยายามจะหยิบมีดมาแทงเขา
เขาก็เลยคว้าปืนลูกโม่จุดสามแปดยิงสวนกลับลูกชายในระยะเผาขนตรงอกด้านซ้าย
ลูกล้มลงขาดใจตายตรงนั้นเลยค่ะ นายนรงเมาอยู่นะคะ
แต่ก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาภรรยาแล้วก็บอกว่า
พ่อยิงลูกตายแล้ว ซึ่งนายณรงค์เองก็พูดกับผู้สื่อข่าวระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะว่า
ทำลงไปเพราะว่าเมาฝากขอโทษเมียแล้วก็ขอโทษลูกคนเล็กด้วย

ก็ไม่ได้ตั้งใจแหละ มันแบบโมโหว่าทะเลาะกันเนาะ ประมาณนั้นนะครับ อารมณ์ชั่ววูบเนาะ
เนี่ยค่ะซึ่งถ้าไปตรวจสอบสภาพศพนายเปียพงศ์เนี่ยนะคะผู้ตาย
สภาพคือนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านข้างโต๊ะกินข้าว
มีร่องรอยถูกยิงแบบระยะเผาขนที่อกด้านซ้ายมีคราบเขม่าวดินปืนเกาะอยู่เป็นจำนวนมาก
แล้วก็มีเหล้าขาวมีมีดทำครัววางอยู่ที่โต๊ะกินข้าว
ลักษณะแบบนี้เลยค่ะซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้
อย่างที่บอกว่าพอนายนรงยิงลูกชายตัวเองตายแล้วก็โทรไปหาภรรยา
บอกว่าฆ่าลูกตายภรรยาได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ
ให้ช่วยไปดูหน่อยว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ก็ปรากฏว่าเป็นอย่างที่นายนโรงโทรไปเล่าจริงค่ะ
แล้วตอนที่ไปถึงเนี่ยสภาพที่เขาเห็นคือนายนรงนอนอยู่ข้างศพลูกด้วย
นายวิวัฒน์บอกแวบแรกเนี่ยตกใจมาก
รู้แหละว่าพ่อลูกคู่นี้ไม้เบื่อไม้เมากัน
แต่ไม่เคยเห็นทะเลาะกันรุนแรงขนาดนี้มาก่อนเลย

แล้วเขาทางแม่เขาให้น้องชายเขาโทรมาหา
ให้รีบมาดูว่าจริงไหม
แล้วก็มาถึงแล้วมาแง้มแง้มดูแล้วก็จริง
จริงเขาตายอยู่เขาตายแล้วนอนอยู่คู่กับลูกเลย
ไม่มีกระดิกนิ้ว น้องกระดิกนิ้วกระดิก
น้องกระดิกนิ้วกระดิกขาพักหนึ่งแล้วเขาถึงออกมา
เขาบอกเขาฆ่าเองเขาบอกว่าลูกเขา
ลูกเขาเอามีดฟัน เอามีดจะฟันเขา

ไปพูดคุยกับภรรยาของนายนรงคนเกาะเหตุนะคะ
เธอบอกว่าพ่อลูกคู่นี้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย
ตัวสามีเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนยิ่งถ้าดื่มเหล้าด้วยแล้วนะ
ชอบหาเรื่องคนอื่นตลอดเวลาที่สำคัญ
เคยต้องโทษคดีฆ่าคนตายมาด้วยก็เพิ่งออกจากคุกมาได้ไม่นาน
แล้วก็มาอยู่กับลูกชายคนโตที่เขาเพิ่งยิงจนตายเนี่ยที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ส่วนตัวเธออยู่จังหวัดสมุทรปราการ

มาเล่าให้ฟังว่าพ่อเนี่ยนะดื่มเหล้าทีไรหาเรื่องทะเลาะตลอดเลย
จนกระทั่งวันที่สามีโทรมาบอกว่ายิงลูกตายไปแล้วเนี่ย
เธอก็รีบให้ลูกชายคนเล็กขับรถมา
ลูกชายคนเล็กยังบอกเลยนะคะว่าพ่อยังอยู่ในอาการเมาคลุ้มคลั่งอยู่เลย
ยิงปืนขึ้นฟ้าด่ากราดคนที่จะเข้าไปในบ้านไปทั่ว
ต้องประสานตำรวจมาตรวจสอบ
ภรรยาบอกว่าเสียใจมากที่ลูกชายคนโตถูกพ่อแท้มายิงตาย

เพราะว่าเธอเนี่ยเลี้ยงลูกคนโตคนนี้มาคนเดียว
เพราะช่วงที่เธอตั้งท้อง นายนรงสามีก็ไปติดคุกอยู่เกือบสิบปี
เพราะไปฆ่าคนตายแล้วสุดท้ายก็มาฆ่าลูกตายอีก
อยากฝากบอกสามีเลยว่าถ้าจะฆ่าลูกมาฆ่าเธอดีกว่า

จะไปเยี่ยมแม่ไม่ว่า แต่แม่ไม่ไป
เพราะแม่ซ้ำสองแล้วแม่ไม่ไป
ให้นับให้นับหนึ่งให้ให้และให้แล้วให้อีกมันไม่ได้
บอกก็รับกรรมไปเถอะเพราะเรามันก็แก่ด้วยกันแล้ว
ทำลูกแกทำฉันซะดีกว่าฉันมันแก่แล้วทำอะไรไม่ไหวแล้ว
ลูกยังทำมาหากินยังมีรกมีรากมีลูกมีหลานจะต้องเลี้ยง
เลี้ยงมาแทบจะคนเดียวเลย
ไปอยู่ไอ้นั้นสิบกว่าปีเราเลี้ยงอยู่คนเดียว
ทำไมไม่เห็นใจเรามั่งอะเออ
เราทั้งปลูกทั้งฝังอยากให้เขาได้ดี
แต่พ่อใช้แต่ภาระกำลัง

หลังจากที่พ่อสงบสติอารมณ์ก็ได้คุยแล้ว

เพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้
พ่อดื่มเหล้าแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
พ่อก็มีอาการคล้ายกับป่วยทางจิตเล็กน้อยอยู่ด้วย

แล้วก็หวัดระแวงกลัวว่าจะมีคนมาทำร้าย
เขาก็ยอมรับว่าเขาทำ

ถ้าอยู่ด้วยกันคุกกี้ด้วยกันก็จะรู้อยู่
แต่ประเด็นอยู่บ้านนู้นอยู่กันสามคนเลย
บ้านนี้ก็คือพ่อกับพี่ชายคนโตอยู่

แต่มามาไปไปไงไม่ได้ค้าง

จากการตรวจสอบของตำรวจสพบ้านโพนะคะ

ติดคุกข้อหาฆ่าคนตายติดอยู่เกือบสิบปีค่ะ
แล้วก็ออกมาได้เกือบสิบปีแล้วเหมือนกัน
อยู่กับลูกชายคนโตเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งอยู่ด้วยกัน
แล้วสุดท้ายก็เอาปืนยิงลูกตัวเองตายนะคะ
ตำรวจตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและ
ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เบื้องต้นยังไม่มีใครมาประกันตัวนายนรงค์นะคะ
ส่วนศพของนายปียพงศ์ญาติญาติก็เดินทางไปติดต่อ
ที่สุสานสมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเศร้า
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคูในจังหวัดสมุทรปราการแล้วค่ะ ครับ